ช่วงนี้นะคะหนุ่มในวงการบันเทิงของเราต้องคึกคักกันหน่อยนะคะ
รีบเดินทางกันไปรายงานตัวเพราะว่าจะใกล้แล้ว
สำหรับเทศกาลเกณฑ์ทหารต้องใช้แบบนี้เลย
จะมีรายชื่อหนุ่มคนบันเทิงคนไหนติดโผล่มาบ้างนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นมิคทองระยะพีชพัชระนี่ก็หมดแม็กซ์แล้วเหมือนกันนะคุณ
แบมแบมก๊อตเซเว่นรวมไปถึงก้าวจีรายุแล้วก็หนุ่มหลายคนอีกเพียบเลย
เดี๋ยวปีนี้ได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนว่าคนไหนจะได้อยู่สถานะไหนนะ
ทางด้านหนึ่งหนุ่มที่ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการทหาร
อย่างบูมกิดกล้องตัดสินใจสมัครเข้ารับใช้ชาติ
สังกัดฐานอากาศเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ
รับใช้ชาติมาเป็นเวลาหกเดือนเต็มนะคะ
บูมบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งความฝันตั้งแต่เด็กค่ะที่ตั้งใจจะทำให้สำเร็จ
เนื่องจากว่าเขาโตมาในครอบครัวคุณพ่อเขาเป็นทหาร
ก็เลยไม่แปลกเลยที่จะรู้สึกรักแล้วก็เคารพหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงหล่อของบูมกิดกล้องกันหน่อยค่ะ
เราคิดไว้ว่าน่าจะเหนื่อยจะโหดจะหนักจะมากกว่านี้อะไรอย่างนี้
จากที่เราเคยได้ยินเขาเล่ามาก

ทุกอย่างที่เราทำลงไปมันได้ผลกลับมาหมด
คือเราเหนื่อยทำไมเราวิ่งทำไมเราวิดพื้นทำไมเราทำท่านู้นท่านี้ทำไม
มันได้กับตัวเราเองหมดร่างกายเราแข็งแรง

แล้วก็ล่าสุดเพิ่งมีคนถามบูมเองนะว่าถ้า
ถ้าวันนี้บูมไม่ได้มาเป็นดาราไม่ได้เป็นนักแสดงบูมจะทำอะไรอยู่
บูมคงสมัครสอบอยู่ต่อแล้วก็คงเป็นทหารแหละ
แล้วก็ยังนึกถึงภาพวันที่เราแบบใส่ชุดเครื่องแบบอะไรอย่างนี้
แล้วก็มันมันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจและเราดีใจที่จะทำ
ส่วนทางด้านพลทหารนักร้องนะคะอย่างชินชินวุฒิค่ะ
เหลือเวลารับใช้ชาติในกรมอีกหนึ่งเดือนเท่านั้น
หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ในรั้วสีเขียวมาสองปีแล้วค่ะ
บอกเลยว่าภาคภูมิใจเหมือนกันที่ได้มีโอกาสเข้ามายืนอยู่ณจุดนี้
แล้วก็สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ
ว่ามันเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นทั้งชีวิตแล้วก็ระเบียบวินัยด้วยค่ะ
เชื่อว่าตอนแรกเนี่ยถ้าหลายคนถ้าตัวเองที่มีอาชีพอยู่แล้ว
หรือมีภาระมีความรับผิดชอบอะไรหลายอย่างเนี่ยผมเชื่อว่า
ใจแรกคงไม่อยากเป็นแต่มันก็เป็นความรับผิดชอบ

เราเข้าไปเนี่ยผมได้มีโอกาสทำอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยได้ทำ
แล้วมันก็ทำให้เรารู้จักกับการเสียสละ
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นกลุ่มเป็นหนึ่งกองร้อยเนี่ย
คนใดคนหนึ่งทำอะไรที่แบบพลาดหรืออะไรอย่างนี้ก็โดนหมด
เรามองตัวเองไม่ได้นะเราต้องมองเพื่อนเราต้องมองกลุ่ม
เราต้องเสียสละให้กันและเข้ามาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
แต่ตอนออกไปผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวผมและเพื่อนว่า
เป็นคนที่มีการละเทศะมากขึ้น
พอเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คิดก่อนเลยคือ
เป็นมหาลัยชีวิตครับให้เราฝึกฝน